พื้นที่จังหวัดลบบุรีเป็นที่รู้จักกันดีว่าจะมีคนไทยเชื้อสายไทยพวนรวมทั้งคนไทยดั้งเดิม
ดังนั้นคนในพื้นถิ่นก็มักจะเรียกให้เข้าใจง่ายด้วยการอ้างถึงแหล่งพื้นที่อาศัย
โดยคนไทยพื้นถิ่นแต่ดั้งเดิมจะได้รับการขนานนามเป็นคนไทยแม่น้ำ
ด้วยลักษณะการตั้งที่อยู่อาศัยบริเวณลุ่มน้ำบางขาม
และมีลักษณะโดดเด่นในเรื่องของรูปแบบการทำมาหากินที่พึ่งพิงธรรมชาติ
และใช้ประโยชน์จากผลผลิตทางธรรมชาติในการนำมาทำงานหัตถกรรมจักสาน